คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่า
ไม่มีใครแก่เกินเรียนอันนี้ฉันพูดจริงนะ

ก่อนหน้านี้อายุห้าสิบสามปี
ยังสามารถคว้าปริญญาตรีมานอนกอดได้สำเร็จ
และล่าสุดตอนนี้เป็นมหาบัณฑิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ใช่แล้วค่ะหลังสำเร็จการศึกษาปริญญาโทจากคณะรัฐประสานศาสตร์
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยระยะเวลาสองปีครึ่ง
บรรยากาศในวันนี้ค่ะก็มีเพื่อนและแฟนเพลงมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น
รวมไปถึงพี่รุ่งสุริยาที่คว้าปริญญโทมาครองได้พร้อมกันเลยนะคะ
ซึ่งทางพี่ยิ่งยงก็บอกว่าที่ผ่านมาทุ่มเททั้งเรื่องเรียนเต็มที่
และภาคภูมิใจกับการสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้อย่างมากค่ะ
ดีใจครับที่เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ
ผมว่าอายุมากโลกเราก็เปิดมากขึ้นโลกเรามันก็ก้าวมากขึ้น
ดังนั้นอายุเรามากถ้าเกิดเรายังคิดว่าอายุมากไม่เรียนดีกว่า
แต่โลกเรามันพัฒนาไปเรื่อยๆเราต้องตามโลกให้ทัน
ใครก็แล้วแต่ถ้าอยากจะเรียนรู้อยากเปิดสมองอยากเปิดวิสัยทัศน์ให้กับตัวเอง
ผมเชื่อว่าโลกมันไม่หยุดแต่เราจะหยุดได้ยังไงล่ะ
อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะในเมื่อโลกไม่หยุดแล้วคุณจะหยุดการเรียนรู้ได้อย่างไร
ทุกวันนี้มันต้องอยู่ไปแล้วก็เรียนรู้ไปนะคะ
ยิ่งยงยังบอกอีกด้วยว่าหลังจากนี้พร้อมที่จะลุยงานต่างอย่างเต็มที่
ยังไม่มีแพลนที่จะเรียนปริญญาเอกต่อนะคะ
ส่วนคดีความเรื่องช่อโกงเจ้าตัวที่ตกเป็นข่าวใหญ่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ยิ่งยงก็บอกว่าเร็วนี้จะมีการอ่านคำตัดสินจากสารอุทธรณ์แล้ว
โดยส่วนตัวรู้สึกสบายไม่คิดกังวลอะไรก่อนที่ผลจะออกมาค่ะ
เรื่องราวก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการศาลไปนะครับ
ก็น่าจะน่าจะต้องรอ นะฮะว่าศาลอุทธรณ์ท่านจะวินิจฉัยเรายังไงนะครับ
แต่ส่วนเรื่องวินิจฉัยที่ผ่านมา
ก็เราน้อมรับในดุลวินิจฉัยของ ศาลศาลชั้นต้นนะครับ
ไม่กังวลครับคือจริงก็จะบอกว่า
สิ่งที่มันกังวลถ้าเราเปลี่ยนจากกังวลมาเป็นมีความสุขดีไหม

หรืออาจจะเป็นกรรมที่เราเคยไม่ได้สร้างในชาตินี้

คือจริงพี่ยิ่งยงแค่มีชื่อเข้าไปเอี่ยว
แต่นั่นแหละมันก็ตกเป็นคดีความได้เหมือนกัน

ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ
กับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามด้วยที่สามารถคว้าปริญญาโทในครั้งนี้มานอนกอดได้สำเร็จ
จริงแล้วเนี่ยอายุปีนี้ห้าสิบห้าแล้วต้องบอกว่าไม่แก่เกินเรียนจริง
นะคะก็อีกเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจแล้วละกันนะคะ